คุณผู้ชมครับโจรนะฮะใจคอเขาเนี่ยนะอยู่ที่ไหนเขาก็เอาได้ครับ
ในวัดเขาก็ทำไม่ได้กลัวบาปกลัวกรรมอะไรนะฮะ
แต่พอทำแล้วหลายครั้งโดนจับไม่ได้ก็ย่ามใจกลับไป
พระบอกว่าตำรวจจับไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าอาวาสจับเอง
แล้วก็จับได้ด้วยนะ เจ้าอาวาส องค์เดียวกับโจรคนเดียวเจ้าอาวาสเอาอยู่อะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับนะฮะคือต้องบอกว่าคนร้ายคนนี้นะ
เขามาก่อเหตุแล้วสองครั้งนะฮะชื่อว่านายก่อพงศ์อายุยี่สิบสองปี
เจ้าอาวาสรู้แล้วเฮ้ยโจรมันมาบ่อยติดกล้องแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์
ล่าสุดเจ้าอาวาสวัดกลางใหม่จับได้เลยฮะคาหนังคาเขา
เพราะว่างัดกุฏิเข้าไปขโมยเงินกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมา
พระครูปริยัติคุณาวุฒิท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะ
คนร้ายงัดมาแล้วครั้งหนึ่งงัดทั้งกุฏิงัดทั้งสำนักงาน
ขโมยเงินไปสองครั้งแต่ยังไม่ได้แจ้งความอะไรนะนะ
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยเพิ่งติดตั้งกล้องวงจรปิด
จะดูซิว่ามันจะมาอีกไหมนะฮะปรากฏว่ากลางดึกตีหนึ่งครึ่งคนร้ายมาสิครับ
นี่มาเปิดหน้าต่างเข้าไปนี่เขาเปิดไฟด้วยนะมันก็ยังเข้าไปได้นะฮะ
ลูกศิษย์ซึ่งเป็นคนดูแลกล้องนั่งดูกล้องอยู่เพราะรู้ว่าโจรมันจะมา
รีบโทรบอกเจ้าอาวาสมันมาแล้วครับท่านเจ้าอาวาสฮะก็เลยรีบลงไปแอบดู
เห็นคนร้ายกำลังขโมยของแบบนี้ตัดสินใจไม่รอให้มันขโมยนะฮะ
กลัวมันหนีก่อนรีบเข้าไปจับได้ในกุฏิคาหนังคาเขา
ไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหน่อยฮะ เมื่อคืนเนี่ยกำลังหลับ
เลยนะพอดีลูกศิษย์อยู่ที่ที่บ้านเขา

ก็เลยโทรมาบอกว่าลุง ลูกศิษย์คนนี้กับอาจารย์มาเรียกลุงมันก็บอกว่าลุงลุงลุงลุงลุงมีโจรเข้าในกุฏิ อาจารย์ก็เลยลงทางประตูหลัง แล้วก็มาดูจน
ที่สุดก็จับได้ โอ้โหก๊อฟ หัวขโมยอายุยี่สิบสอง แต่หลวงพ่อนี่ต้องมีห้าสิบขึ้นนะเอาอยู่เลยนะ เมื่อคืน ใช่ครับ เอาอยู่เอาอยู่เพราะว่าให้ลูกศิษย์วัดคอยดูกล้องและเพราะติดไปแล้ว
เปิดไฟล่อไว้เลยนะมันก็คงย่ามใจกลับมาครับนะแต่ว่านายก่อพงศ์ผู้ต้องหา
ครั้งนี้ผมทำเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะเข้าไปก่อเหตุที่วัดนี้ได้เงินสดไป
แต่เมื่อรวมเงินที่ได้ก่อนหน้านี้มันก็เป็นประมาณสักแปดหมื่นได้
คือครั้งล่าสุดได้หกพันแต่ก่อนนั้นเนี่ยได้ไปเยอะนะซึ่งเป็นเงินที่ญาติโยมเอาไปถวายท่านเจ้าอาวาสนะครับ
แล้วก็จะให้ไปทำบงทำบุญกันต่อตำรวจก็เลยอะมารับตัวแล้วก็ส่งตัวไป
ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนต่อไปสุดท้ายไปไม่รอด